ส่วนเรื่องนี้ค่ะวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปหาถึงบ้านเลยนะคะที่เมื่อวานเราเล่าไป
ว่ามีลูกชายออกมาบอกกับทีมข่าวบอกว่าอยากจะให้หมอปลาไปช่วยคุณแม่หน่อย
คุณแม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
แต่กลายเป็นว่าคุณแม่เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนไปเลยมุ่งสู่นิพพาน
แล้วบอกทุกคนเลยว่าสามสิบตุลาคมนี้จะละสังขารแล้วนะ
กำหนดวันไว้เลยนะคะบอกว่าจะไปละสามสิบตุลาคม
โลงเอาไว้บอกเพื่อนบ้านทุกคนว่าสามสิบตุลาคม
ถ้าได้ยินเสียงดังอะไรมาจากบ้านเนี่ยอย่าตกใจนะเพราะว่าจะละสังขาร
เนี่ยหมอปลาไปไปถึงบ้านเลยนะคะแล้วประเด็นที่ว่าคุณแม่มีความเชื่อผิดแบบนี้
ไม่ใช่แค่คุณแม่คนเดียวด้วยนะน้องสาวของคนที่มาร้องทีมข่าวกับให้หมอปลาไปช่วย
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอ อุ้ย อ่า ใช่ ทั้งแม่ทั้งลูก
ทีนี้พอหมอปลาไปถึงบ้านเนี่ยค่ะมันก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง
เพราะว่าทีมข่าวก็ไปเยอะเนาะแม่กับลูกสาวตะโกนโวยวายใหญ่เลย
ว่าไม่ให้เข้าบ้านนะคะให้แค่หมอปลาเข้ากับลูกชายเข้าบ้านเท่านั้น
ลูกชายที่มาให้ข้อมูลชื่อว่านายสันตินะคะอายุสามสิบสามส่วนคุณแม่ชื่อว่านางณัชพรอายุสี่สิบเก้านะคะ
แล้วก็มีน้องสาวของนายสันติอีกคนที่เชื่อเหมือนแม่เลย
บอกว่าตัวเองจะนิพพานเหมือนกันแต่กำหนดวันไว้คนละวันกัน
เนี่ยไปถึงบ้านแล้ว ณัฐพงษ์เรศสันเทียนนักข่าวของเราก็ตามไปทำข่าวด้วย
แต่ทีมข่าวเขาไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ก็เข้าไปแต่ลูกชายของบ้านนี้
แล้วก็หมอปลามือปราบสัมภเวษี
เดี๋ยวไปดูภาพจังหวะเข้าบ้านกันนิดนึง

นางณัชพรอายุสี่สิบเก้า ก็ลักษณะคล้ายๆกับบ่น กึ่งกึ่งด่า หมอปลานะคะ แล้วก็สั่งให้นั่งลงกับพื้น ครับ
สั่งให้กราบเท้า อืมบอกว่าตัวเองเป็นเทพชั้นสูง ถ้าไม่ทำตามจะถูกลงโทษ กราบเท้าด้วยนะ อืม
เนี่ยค่ะปิดบ้านปุ๊บเข้าไปในบ้านกันได้สักพักหนึ่ง
สุดท้าย ตัวคุณแม่ไล่ออกจากบ้าน ตะเพิดออกจากบ้านใช้คำนี้ดีกว่า ครับ
ไล่ออกจากบ้าน ก็ต้องรีบออกกันมา
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความฐานบุกรุกเข้าไปในบ้านเขา
ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าให้เข้าได้เข้าได้เฉพาะหมอปลากับลูกชาย
พอมันไม่ราบรื่นแบบนี้นะคะจะทำยังไงดี
คือประเด็นคือหมอปลาอยากจะช่วยคุณแม่ไง
จะทำยังไงกันดีลูกสาวออกมาอธิบาย
ทีนี้หน้าบ้านตำรวจก็มาเจ้าหน้าที่ก็มา
มันก็มีความชุลมุนเกิดขึ้นลูกสาวออกมาพยายามจะอธิบายเห็นไหมคะ

ขออนุญาตนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร คนมาช่วย ไปอยู่กับผมไปอยู่กับผม ไปอยู่กับผมครับครับ
ลุกไปด้วยผมก็

ไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวผมจะ
โอ้โหนี่ค่ะคือ

แต่พอเอาตัวคุณแม่ออกมาคุณแม่จะพูดเสียงทุ้มต่ำครับ
แล้วบอกพวกเจ้าทำฆ่าทำไมอะไรแบบนี้
เดี๋ยวจะมีอยู่จังหวะหนึ่งจะมีเสียงทุ่มต่ำจากคุณแม่
คือแต่สุดท้ายก็ช่วยได้
ในแง่ที่ว่าพาขึ้นรถไปรักษาค่ะ
จังหวัดตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ
มันจะมีเสียงทุบตับแล้วก็ทิ้งตัวลงไป
ไม่เป็นไรหมอปลาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ชุลมุนแล้วก็ทุลักทุเลแบบนี้นะคะ ครับ
แต่ที่สืบมาเนี่ยแม่มีการทำประกัน
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีการตายเกิดขึ้น
คนที่จะเงินประกัน คือทางวัด ทางสำนักสงฆ์นะหลักล้านนะครับ

เมื่อกี้ตอนเข้าไปตอนแรกหมอปลาต้องเข้าไป ขอให้ขอให้ผมไป

คือผมไม่ได้ทำคือเบื้องต้นเนี่ย เราก็เอาให้กลับไปพิสูจน์ว่า
วันที่สามสิบอะที่วันละสังขารเขาเนี่ย มันไม่มี
หลังจากนั้นก็จะพาส่งโรงพยาบาลให้มันผ่านวันที่สามสิบไปก่อน
เพื่อความเชื่อเขาจะได้เขาสบายใจไง
ว่าไอ้สิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาจะละสังขารคือวันที่สามสิบอะ

แต่ถ้ามันผ่านไปแล้วอะเราก็ต้องจัดการพระรูปนี้
ให้มันผ่านสามสิบก่อนเพื่อเพื่อความเชื่อของเขา
ซึ่งตัวลูกสาวก็ซึมลึกไปเยอะแล้ว
ลูกสาวเนี่ยที่สืบมาเดือนมีนา

นี่ไงหมอปลาก็พูดถึงลูกสาวด้วย
บอกว่าช่วงเดือนมีนาบอกว่าจะละสังขารเหมือนกัน
จะนิพพานเหมือนกันทีเนี้ยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าจะนิพพานสามสิบตุลาเนี่ย
เธอไปทำประกันชีวิตเอาไว้ใช่ไหม
และผู้รับผลประโยชน์ก็คือพระที่ที่สำนักสงฆ์อะไรแห่งนั้น
ที่ว่าไปปฏิบัติธรรมอะไรมานั่นแหละ

คือหนึ่งที่ตัวคุณแม่และลูกสาวเป็นแบบนี้
เป็นเพราะที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นสอนแบบผิด
หรือเป็นเพราะตัวคุณแม่เองป่วยหรือเปล่า
ป่วยหรือเปล่าสองเรื่องนะคะ
เมื่อวานเราก็บอกไปแล้วว่ามันต้องแยกเป็นสองประเด็น
หมอปลาบอกก็ต้องตรวจสอบแหละว่าตกลงมันเป็นประเด็นไหนกันแน่
แต่เบื้องต้นก็คือตัวนายสันติลูกชายบอกว่า
เรื่องต้นก็โล่งใจไปในระดับหนึ่งที่ตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้ว
ก็ต้องรอให้ผ่านพ้นสามสิบตุลาคมไปก่อน
ถ้าผ่านพ้นไปแล้วมันไม่มีอะไร
ก็จะให้แม่รักษาตัวจะไม่ยอมให้แม่กลับไปที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นอีกค่ะ
คุณผู้ชมคะทางฝากฝั่งของสำนักสงฆ์ ที่อุดรธานี

ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่คุณแม่ไปปฏิบัติธรรม

เราส่งตินะคะกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข

ที่สารามีการตั้งโรงแก้วเอาไว้จริง

ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังไปปฏิบัติธรรมกันอยู่
โลงแก้วก็วางเอาไว้เหมือนเตรียมตัวจะนิพพาน
พระอาจารย์สุนิทอินทะคุตโต
เจ้าสำนักก็อยู่นะคะ
ติได้เจอติก็เลยขอคุยด้วย
พระอาจารย์บอกว่าอ๋อโรงแก้วที่เห็น
ก็เป็นโลงของโยมนัชพรจริงจริงอืม
ส่งเงินมาให้ทำโลงเอาไว้
ใส่สรีระของเขา
วันตายของเขาคือสามสิบตุลาคม
โยมนัชพรกำหนดวันตายเอง

โยมนัชพรทำประกันชีวิตเอาไว้
ชื่อผู้รับผลประโยชน์คืออาตมาเอง

โยมนัชพรบอกว่า
ก็อยากจะยกให้ทางสำนักสงฆ์แห่งนี้
อยากจะยกให้พระอาจารย์คนนี้
ถ้าเขานิพพานไปแล้วเงินประกันชีวิตที่ให้อย่างนี้เหรอ

ตัวพระอาจารย์สุนิทบอกว่า
ก็ให้เอาเงินประกันนี้ไปบำรุงสำนักสงฆ์ไง
ก็โยมนัชพรเขามีความตั้งใจเอาไว้แบบนั้น

เงินประกันก็ให้ทางสำนักสงฆ์ไปบำรุงสำนักสงฆ์อะไรแบบนี้
พระอาจารย์บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเพี้ยน
เรื่องโลงเนี่ยโยมนัชพรขอทำเองจริง
โยมนี่ก็แปลกเนาะพอทราบวันจะละสังขารตามที่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกลูกแล้วเนี่ย ก็ส่งเงินไปทำโลงศพที่เก็บศพตัวเองเดือดร้อนทางวัดน่า
โยมเขาต้องการให้ร่างกายเขาเน่าที่บ้านหลังนั้นด้วยซ้ำไป ครับอันนี้คือโรงของเขาถูกไหมครับ เขาส่งมาทำเองเท่าไหร่ โรงเนี่ยครับ ใช่เขาส่งมาทำเอง ใช่ โรงเนี่ย โดยรวมนะ

ไปซื้อไม้มาประมาณสามพันสี่พันประมาณ

วันนี้ฝ่ายปกครองอำเภอกู่แก้ว
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดร
เลขาเจ้าคณะอำเภอไปเลยนะคะ

เบื้องต้นไปว่ากล่าวตักเตือนก่อน
เพราะยังไม่มีความผิดร้ายแรงอะไร
แต่ว่าต้องสั่งจับตาดูเป็นกรณีพิเศษ
โดยเฉพาะคำสอนนะคะ
เป็นคำสอนที่ทำให้ญาติโยมสับสน
นี่ฮะ สำนักสงฆ์ซำป่าหันอำเภอกู่แก้วอุดรธานี
คือพระรูปนี้ที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์บอก

ตรงที่ว่าถ้ามีญาติโยมมาบอกว่าแหม
หลวงพ่อ ดิฉันหรือว่าผมเนี่ยเดี๋ยวจะตายแล้วนะ
หลวงพ่อท่านต้องเตือนค่ะ
เดี๋ยวผมหรือว่าดิฉันจะทำประกันชีวิตเอาไว้
แล้วให้หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์นะ
ท่านต้องสอนและท่านต้องปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
ใช่ไหมเนี่ยก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบต่อใช่ไหม
ใช่จับตาอยู่ตอนนี้เพราะมันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
งานที่เกี่ยวข้องก็อาจจับตาดูเป็นพิเศษครับทีนี้ค่ะพอเสร็จ
สิ้นภารกิจที่บ้านของนางนัชพรน่ะนะคะ ทางหมอปลา ก็พานางนัชพร ไปที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรี นิมนต์พระมหาไพรวันให้มาเทศค่ะ ครับ
เพื่อให้จิตใจของนางนัชพรเย็นลง
นางนัชพรบอกกับพระมหาภัยวันว่า
ตัวเธอบรรลุถึงชั้นอรหันต์แล้วจริงจริง พระมหาภัยวันนั่นแหละ อุ้ย
ยังไม่ถึงแก่นแท้ก็เลยไม่เข้าใจ นี่ ลูกสาวเธอค่ะ นางสาวเมย์ ครับ
ทีเนี้ยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจเลยเหรอ
ให้จับหมอปลา โอ้ฐานทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว เหรอ ครับ
ตำรวจสพบ้านลาดไปบ้านหมอปลาเลยนะ ทีเนี้ยตัวลูกสาวก็คือนางสาวเมย์นะคะ อืม
ครับ จะพาแม่ออกจากบ้านหมอปลา แล้วก็ขึ้นรถออกไป อ่า
เออตกลงลูกสาวไม่ยอม ให้แม่ได้รับการดูแลจากหมอปลา ครับ
อืมและพระมหาภัยวัน พอนางนัชพรกับลูกสาวไปถึงบ้านหมอปลา
เหมือนกับว่าคือเขาอารมณ์แปรปรวนกว่าเดิมด้วยซ้ำอะค่ะครับ
มันก็แปลกมากว่าทำไมลูกสาวแจ้งตำรวจมาจับหมอปลา
ทั้งที่ตอนแรกก็เหมือนกับว่ายอมให้แบบนำตัวแม่ไปช่วยเหลือ
ไปดูแลอะไรแบบนี้เนาะ นายสันติลูกชาย ก็บอกว่าจะพาแม่กับน้องสาว ครับ
กลับไปดูแลที่บ้านที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็จะติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ดูความเคลื่อนไหวของแม่และน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องปล่อยเขากลับไปเพราะเขาไม่สมัครใจยินยอมที่จะอยู่กับหมอปลาที่จะให้หมอปลา
ดูแลหรือว่าจะพาไปหาหมอหาอะไร เป็นสิทธิ์ของเขา แต่นี่เป็นสิทธิ์ของเขานะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงลูกชายบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ให้แม่กับน้องอยู่บ้าน ครับ
ติดกล้องวงจรปิดดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบื้องต้นดูแม่ก่อนที่แม่บอกจะตายวันที่ สามสิบ ตุลาคม
ให้ผ่านวันนั้นไปก่อนหลังจากนั้นก็ต้องดูน้องสาวด้วยน้องสาวบอกว่าจะตายเดือนมีนาคม
ช่วงวันเกิดของน้องสาวอย่างนี้ค่ะ วันนี้มันก็จบเรื่องแค่นี้คุณผู้ชม
คือเขาก็พยายามไปช่วยอะเนาะแต่สุดท้ายเขาก็แจ้งตำรวจแล้วเขาก็บอกเขาไม่อยากให้ช่วยแล้ว
เขาจะกลับบ้านเขา อืม อ้าวเห็นใจคนที่เป็นลูกชายกับพี่ชายนี่แหละ
ใช่ไหมทีนี้ก็ต้องแบบแม่เขาก็เขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม
ใช่ก็ก็ต้องพาแม่กลับไปที่บ้านแล้วก็เฝ้าดูอยู่อย่างนั้นแหละ
จับตาดูด้วยกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า ค่ะ นี่ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ
ส่วนทางนู้นเขาก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วยังไงรอรับเงินกรมทันหรืออย่างไร
ใช่ไหมแม่เอาทุกผู้ชมครับที่อ่างทอง